บุ้ม

ผมว่าถ้าว่ายอยู่ในน้ำไม่น่าจะไปนะ

คุณผู้ชมที่ทำกันแบบนี้เนี่ยข่าวแรกเดี๋ยว
เราจะไปดูเรื่องราวของปลาครับคุณผู้ชมครับเป็นปลาบึกยักษ์เลยทีเดียว ตัวเบอร์เริ่มเทิมครับ โอ้

อยู่ที่จังหวัดอ่างทองและนครพนมครับ

สามล้อนี่เลยออกมาอีกนะ
นี่คือปลาบึกขนาดเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยนะครับ
หนักกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม

ไปขายให้กับพ่อค้าในตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทอง
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทองนะครับ
ซึ่งเป็นตลาดขายส่งสินค้าเกษตร
และยังเป็นตลาดขายส่งปลาสดที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง

เขาบอกว่ามีชาวประมงจังหวัดชายนาฏครับ

เขาสร้างความแตกตื่นให้กับพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น
และประชาชนที่ไปจับจ่ายใช้สอย
ไปเจอกับปลาบึกตัวนี้โอ้โห

อย่างนี้นะครับ ถูกต้องนี่ก็ช่วยกันตั้งกี่คนละสามสี่คน คนเดียวนี่แบกไม่ไหวนะคะ
ชายชะกันสามคนคุณ แล้วต้องใช้ตาชั่งตั้งกี่อันมา มา เอา นางสาวลัดดาวันบัวทองอายุ บวกลบคูณหารกันเอา

กล่าวว่าปลาหมึกตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สิบแล้วนะครับ
ที่จับหากันได้ตัวใหญ่แบบนี้
หนึ่งร้อย บาทซึ่งปลาตัวนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท
โอ้โหเอาไปเลี้ยงทำอาหารเลี้ยงชุมชนได้ทั้งซอยผมว่า
เขาบอกว่าตัวนี้จริงไม่ใช่ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เคยจับได้

เพราะว่าเคยรับซื้อปลาบึกน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลกรัมมาแล้ว
อันนี้๑๕๐กิโลกรัม
แบบว่าผัดเผ็ดปลาบึกแกงปลาบึกอะไรพวกนี้ต้มยงต้มยำโอ้ยอร่อย
พาไปอีกที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับเขาก็บอกว่าใหญ่เหมือนกัน
ที่จังหวัดนครพนมครับช่วงนี้สภาพน้ำโขงเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ
เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากการสร้างเขื่อนของประเทศจีนเขา
ถึงแม้ว่าจะเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาภัยแรงขาดแคลนน้ำในการเกษตรนะครับ
แต่เขาบอกว่าส่งผลดีเหมือนกันให้กับชาวบ้านได้จับปลาน้ำโขงได้มากขึ้น
ทำให้ตลาดปลาน้ำโขงในพื้นที่คึกคักครับมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านำปลานานาชนิดมาวางขายและที่เห็นอยู่ครับ
ปลาบึกครับที่จับได้ในจังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหารเนี่ยน้ำหนักเนี่ยตัวละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม
ก็ใหญ่ไม่แพ้กันกับที่เห็นเมื่อกี้นะอาจจะมีไซส์เล็กลงมาหน่อยเนี่ยไซส์ขนาดปกติมัน

ของน้องใบตองก็มีห้าสิบบ้างหกสิบบ้างขึ้นลงตามสภาพ

โอ้โหเห็นไหมแต่ละไซส์นี่

ตายแล้วคนเรานี่จะทานปลาที่น้ำหนักเท่าตัวเองกันเลยเหรอคะคุณ

ขนาดนั้นน้องใบตองเวลาเขาหั่นมาเขาจะหั่นเป็น

คุณเห็นไหมว่ากว่าจะหั่นได้ต้องมีค้อนทุบด้วย

เพราะว่าเนื้อมันจะแน่นแล้วก็มีส่วนที่เป็นไขมันอยู่ด้วย

แสดงว่าหลายคนคงชอบแหละเมนูที่ทำจากปลาบึกนะคะ

เออก็ถ้ามีโอกาสนะคะก็ไปกันนะคะ

แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพแล้วกัน
หนุ่มคนนี้เนี่ยอดีตเขาเคยเป็นนุ่มโรงงานมาก่อน
แต่เขาผันตัวแล้วตอนนี้มาเพาะเลี้ยงกบขายลูกออสแทน
ซึ่งต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะสร้างรายได้เนี่ยไม่ต่ำกว่าเดือนละหนึ่งหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ

ตัวใหญ่มากเลยลูกออสหรือว่าที่ชาวอีสานเขาเรียกกันว่าลูกฮวก
จำนวนมากเลยทีเดียวตอนเด็กดิฉันเคยเห็นเหมือนกันนะคะ

ไม่น่าช้อนทิ้งเลยตอนเด็กนะคะ
นี่แหละค่ะลูกออสเหล่านี้เขาอยู่ภายในถังพลาสติก
กำลังรอการจำหน่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่บ้านของนายธนากรหอมดวงอายุ ยี่สิบหก ปี
ชาวบ้านธาตุสามัคคีตำบลกุจจับอำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ขายในราคาขีดละ สี่สิบ บาทนะคะ หรือว่ากิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท
ซึ่งถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกออสมีราคาแพงด้วยนะ

นายธนากรบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ
เคยไปทำงานที่โรงงานในจังหวัดชนบุรี
มีรายได้เดือนละ เก้าพัน บาท
แต่ว่าต้องเสียค่ารถค่าที่พัก
ก็ไม่มีเงินเหลือเก็บค่ะไม่พอใช้เอาง่ายแบบนี้เลย
ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านไปทำไร่ทำนาดีกว่า
ส่วนตัวชอบใส่เบ็ดตกปลาโดยใช้ลูกออสเป็นเหยื่อ
แล้วก็พบว่าลูกออสมีราคาแพงแล้วก็หาซื้อยากมาก
จึงมีแนวคิดเลี้ยงกบเพาะลูกออสขายเองซะเลย

ต้องแล้วที่เห็นนี่คือกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ
ช่วงแรกเขาใช้สองพันนี้ผสมกันอายุสามเดือนนะคะ
คู่ละสามร้อยบาทจำนวนสามสิบคู่
เลี้ยงในบ่อซีเมนมีน้ำเล็กน้อย
ส่วนอาหารก็จะให้อาหารปลาดุกอัดเม็ดเอานะคะ
จากนั้นแยกพ่อแม่พันธุ์ที่ผสมพันธุ์พร้อมมาไว้ในบ่อใหม่ค่ะ
ที่มีน้ำขังลึกประมาณหนึ่งฟุต
ผสมพันธุ์กันแล้วก็วางขายตามธรรมชาติ

หลังจากนั้นก็แยกพ่อพันธุ์ออกจากบ่อค่ะ
ลูกออสสิบห้าวันแล้วก็ตักขายได้
ในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนกันยายน
จะเป็นช่วงที่กบผสมพันธุ์แล้วก็มีลูกออสมากที่สุดนั่นเองนะคะ
แต่ในช่วงใกล้หมดฝนอย่างนี้ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว

มีลูกออสขายวันละสิบกิโลกรัมเท่านั้นเอง
โดยขายในราคาขีดละ สี่สิบ บาท เดือนหนึ่ง
ขายได้สองครั้งทำให้มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
นอกจากนั้นนะคะนอกจากการขายลูกออสแล้วเนี่ย
ยังมีรายได้จากการขายกบขนาดเล็กอายุหนึ่งเดือนตัวละหนึ่งบาท
ส่วนกบอายุสามเดือนจะขายปลีกกิโลกรัมละ๑๒๐บาทค่ะ
นำมาเปรียบเทียบกันระหว่างการไปทำงานโรงงาน
กับการทำไร่ทำนาอยู่บ้านเกิดแบบนี้
เห็นชัดเจนเลยว่าเลี้ยงกบขายลูกออส
สร้างรายได้ดีกว่ามาก
ไม่ต้องเสียค่ารถไม่ต้องเสียค่าที่พัก
เพราะว่าค่าคลองชีพเดี๋ยวนี้มันแพงเนอะอะไร
อะไรก็แพงอาหารการกินก็แพง

ผมไปเปิดดูในเน็ตเจ้าลูกออสเนี่ยนะ
จริงแล้วเนี่ยนอกจากเอาไปเลี้ยงต่อแล้วเนี่ยนะ
เขายังเอาไปทำอาหารทานได้ด้วยนะเจ้าลูกออสเนี่ย
ลูกฮวกเนี่ยนะเป็นเมนูอาหารได้ด้วยเหรอ?
เอาไปทำอาหารได้ด้วยเออแปลกดีเหมือนกัน
ลกดีแบบแปลกดีเนี่ยไม่เคยกินเลย

มันหน้าตา ไหว้อยู่สงสารมันไหม
เอาไปดูอีกเรื่องราวนะครับเดี๋ยวจะกลับเข้าไปที่วัด
แต่ว่าไปดูเรื่องราวแปลกเขามีการจัดศพจัดพิธีทำงานศพ
ให้กับเจ้าหมูอันเป็นที่รักของครอบครัวที่จังหวัดบุรีรำครับ
ปกติเคยเห็นแต่จัดพิธีศพให้กับสุนัขบ้างเผาศพสุนัขบ้างแมวบ้าง
แต่เนี่ยเป็นงานศพของหมูป่าที่เป็นอันที่รักของครอบครัว
เขาเลี้ยงเอาไว้นะครับแน่เลยใช่ไหม
ให้กับเจ้าบุญเหลือเจ้าบุญเหลือก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับที่นอนเสียชีวิตอยู่นี่แหละ
เจ้าหมูตัวนี้นะครับเป็นหมูป่าเพศผู้แสนรู้อายุสิบห้าปี
เขาบอกว่าน้ำหนักเนี่ยสองร้อยกิโลกรัมเลยนะใหญ่มากครับ
เป็นของนายเสกสรรกับนางเรียมนาบำรุงสองพี่น้องที่บ้านเนี่ยนะ
ตอนนี้เนี่ยก็บอกว่ามีชาวบ้านมาร่วมงานพิธีศพนี้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
เสกสรรบอกว่าทางครอบครัวนะครับได้เลี้ยงเจ้าบุญเหลือมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งมีหลายครั้งนะครับ
ที่คิดจะนำไปทำอาหารเหมือนกัน แต่ว่า อ๋อ หิวขึ้นมา
จะไปเลี้ยงคนไงในงานทำงานเป็นจัดงานอะไรในบ้านประมาณนี้
แต่ว่าเจ้าบุญเหลือเนี่ยนะวิ่งหนีได้ทุกครั้ง
ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ซะเลยเลี้ยงไว้เหมือนสมาชิกในครอบครัว
แล้วก็ผูกพันมันกับมันมากเลยนะครับ เหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไปแน่เลย
ถูกต้องครับเจ้าบุญเหลือเป็นหมูป่าที่เขาบอกว่ารู้ภาษามาก
เล่นกับสุนัขและแมวแล้วก็มีวันหนึ่งล้มลงครับ
เพราะว่าน้ำหนักตัวมากไงทำให้เดินไม่ได้เดินไม่ได้เกือบสองสัปดาห์
สุดท้ายตายลงไป เออทางครอบครัวนะครับ นี่ไง
จึงจัดงานศพให้กับเจ้าบุญเหลือเพราะว่ารักแล้วก็ผูกพันกันมาตลอด สิบห้า ปีนะครับ
ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากเลยทีเดียว

แล้วก็นอกจากนี้ครับนางเรียมเล่าว่าตัวเองและครอบครัวเชื่อว่า
เจ้าบุญเหลือเป็นหมูที่มีวิญญาณของสามีของคุณแม่
ซะอย่างนั้นนะครับซึ่งเป็นชาวต่างชาติด้วย

จากคุณแม่บอกว่าก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิต
พูดว่าถ้าตายไปจะขอเกิดเป็นหมูเป็นแมวมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปกับคุณแม่
ซึ่งเจ้าบุญเหลือเนี่ยก็ติดตามใกล้ชิดคุณแม่ของตัวเองตลอดเวลาด้วยนะ
และยังเชื่อว่าเจ้าบุญเหลือให้ความช่วยเหลือกับครอบครัว
แล้วก็มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะนำเจ้าบุญเหลือเนี่ยไปฝังไว้บริเวณสวนหลังบ้านต่อไปครับ
ไปอีกที่หนึ่งเป็นเรื่องราวของ สุนัขแล้วก็แมวกันหน่อย
ที่จังหวัดอุตรดิตถ์บริเวณสถานชาปนกิจวัดหมอนไม้หมู่สามตำบลป่าเศร้าอำเภอเมือง
นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยวัดหมอนไม้ช่วยกัน
นำสุนัขเพศเมียมายังเตาเผา

เห็นเนี่ยคือมันตายแล้วนะครับแล้วก็
นำมายังเตาเผา

เตรียมเผาทำลายบริเวณหน้าเมนเผาซาก

ที่อยู่ห่างจากเมนชาปนกิจ

ชิระคมขำนายกสมาคม
กู้ภัยวัดหมอนไม้บอกว่าเมนเผาซาก

แมวทราบข่าวก็ต่างนำซาก
สุนัขและแมวมาเผากันจำนวนมาก

จรจัดตายเป็นจำนวนมากนะครับ
ทางหน่วยกู้ภัยก็มีภารกิจในการเก็บซากสุนัขจรจัดที่ถูกรถชนตายริมถนนและตายโดยทั่วไป
หากปล่อยไว้เนี่ยซากสุนัขมันก็เหม็นเน่าให้กับคนที่เขาผ่านไปผ่านมาไง
ก็ปรึกษากันพร้อมกับระดมทุนกว่า สามหมื่น บาทสร้างเมนเตาเผาสุนัขและแมวขนาดความขนาดความกว้างนะครับ
เมตร ยาว สองจุดห้า เมตร เอาไว้บริการกับประชาชน ซึ่งทางวัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดค่าสถานที่หรือว่าค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
แต่บางคนก็ดีนะครับคือบริจาคน้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงในการเผามาด้วย
เฉพาะเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเผาซากสุนัขและแมวไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ตัวครับ
สำหรับสุนัขแล้วก็แมวจรจัดนะคะที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุหรือว่าทั่วๆไปก็จะนำมาเผาที่นี่เนาะก็ได้บุญด้วยนะ
รวมไปถึงเจ้าสุนัขสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยที่มีเจ้าของเขาก็รักแล้วก็ผูกพัน

เมื่อสักครู่ดิฉันอ่านข้อความทางไลน์
คุณผู้ชมส่งมาว่าเห็นปลาบึกแล้ว
อยากจะทำผัดฉากับผัดพริก

งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบข้าวสวย

นะถ้าทำมาแล้วเดี๋ยวจะขอแบ่ง ใช่

สีสันในช่วงเทศกาลศาสตร์เดือนสิบ

มีหลายจังหวัดให้ติดตามแล้วก็มีเรื่องราวสนุก

สำหรับงานประเพณีวันศาสตร์เดือน
หรือว่าบุญสัตว์เดือนสิบนี่แหละค่ะ

เทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบจังหวัดนคร

นอกจากจะมีการจำหน่ายอาหารต่างแล้ว

การแสดงหนังตะลุงมโนรา

มีประชาชนเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ

คือบริเวณบูธกลุ่มคนรักนก

เขานำสัตว์แปลกมาโชว์ภายในงานโดยมี
นี่คือลูกนาคตัวเล็ก

แกนนำกลุ่มคนรักนกและสัตว์แปลกเมืองนคร
พร้อมกับส่งเสียงร้องอย่างน่ารักน่าเอ็นดูค่ะ

สร้างความสนอกสนใจให้กับผู้คนมากเลย

อันนี้เขาบอกว่าเมื่อลูกนาคเดินไปถึงบูธนะคะ

นายนัทธวุฒิเขาสั่งให้ลูกนาคไปไล่สุนัข

ลูกนาคก็วิ่งไปไล่สุนัขเลย
ทำท่าทางข่มขู่แล้วก็วิ่งไล่
จนสุนัขเนี่ยต้องเดินหนีไปเลย
ดิฉันอยากได้ยินเสียงหน้าขู่มากเลย
แต่เชื่องนะเชื่องเหมือนสุนัขเหมือนแมวเลย

เช่นสั่งให้ยกมือไหว้เมื่อขออาหาร

สั่งให้เก็บกระดาษที่ทิ้งบนพื้น

หรือว่าไล่สัตว์อื่นก็ทำได้นะ

สามารถสั่งให้ไปซื้อกาแฟชา

ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีขบวนแห่ห่มรับ

สำหรับขบวนพาเรทเปรต
หมู่บ้านต่างนะคะไปยังสถานที่
จัดงานประเพณีบุญสัตว

คักสนุกสนานท่ามกลางความสนใจจาก
ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะ เอาละครับเดี๋ยวจะพาไปบรรยากาศที่วัดสามกองกันบ้าง
อำเภอเมืองสงขลานะครับมีชาวบ้านพาบุตรหลานเข้าวัดทำบุญกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียว
ไฮไลท์ของงานไปดูกันหน่อยก็คือการชิงเปรตนะครับ
ซึ่งทางวัดเนี่ยเขาสร้างลานเปรตเอาไว้ให้ชาวบ้านเนี่ยนำเครื่องเส้นไหว้ไปวางเอาไว้
เพื่อแย่งชิงอาหารและขนมต่างนั่นเองแล้วก็นำกลับไปรับประทานเชื่อว่าจะได้บุญกุศลนี่แหละ
แบบนี้เลยแย่งกันชุนละมุนกันเลยเนี่ยชาวบ้านก็มารออยู่แล้วนะครับ
ที่ได้ขนมกลับไปก็ได้บุญด้วยกลับไปทานนะคะอ่า
นอกจากนี้ครับยังมีชมรมคนรักวัดสามกองนะครับ
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยแต่งตัวทาหน้าทาตัวเป็นมัจจุราชและปีศาจ
นี่ที่เห็นนี่เลยสร้างสีสันเป็นอย่างดีโอ้โหหลายคนเขาแน่นอนล่ะ
สมัยนี้ต้องเซลฟี่มาถ่ายรูปกันแล้วก็อวดลงในโลกโซเชียล
สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ที่ไปร่วมงานได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะเช่นเดียวกับวัดบางเนียงอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาค่ะ
ชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะร่วมกันแต่งชุดไทย
แล้วก็ผ้าลายดอกลูกไม้ซึ่งเป็นผ้าท้องถิ่นเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะคะ
ก็มีการนำอาหารขาวหวานแล้วก็ขนมไทยที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
เช่นขนมเจาะหูขนมลาและขนมเทียนไปถวายพระพิสุสงฆ์นะคะ
นอกจากนี้ค่ะได้เตรียมนั่งร้านในพิธีชิงเปรต
ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่ประชาชนจะได้รับส่วนบุญและก็ความสนุกสนานกันด้วย
พาไปที่จังหวัดใกล้เคียงกันภูเก็ตครับ
นี่เลยที่วัดขจรรังสรรค์อำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนครับนำอาหารไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ก่อนที่จะมีการชิงเปรตเหมือนกันทั้งเสื้อผ้าและอาหารขนมและเงินสดนะครับ
จากนี้ทางวัดได้นำหุ่นจำลองเปรตขนาดใหญ่เลยนะ
และภาพวาดพุทธศิลป์ไปวางภายในลานวัด
สร้างความสนใจให้กับผู้ที่ไปร่วมงานทำบุญในครั้งนี้นะครับ
โดยพระลูกวัดได้กล่าวว่าหุ่นเปรตดังกล่าวนั้นมีจำนวนสิบห้าตัว
แต่ละตัวมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปเช่นมีหัวเป็นสัตว์นั่งยืน
ด้วยท่าทางที่โหยหวนชวนขนลุกนะครับ
บางตัวถูกทรมานด้วยอาวุธแหลมมีคม
โอ้โหหุ่นทั้งหมดนะครับพระลูกวัดได้ช่วยกันสร้างขึ้น
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ

ให้คนกลัวเรื่องของบาปบุญคุณโทษ
เรื่องของนรกมีจริงเรื่องของตายแล้วเป็นเปรตมีจริงนะคะ
ใช่โดยโครงของเจ้าหุ่นเปรตพวกนี้ทำจากไม้ไผ่
ก่อนที่จะนำกระดาษไปแปะทับหลายชั้นเลยทีเดียว
แล้วก็ใช้สีเขียนลวดลายต่างนะครับ
อย่างที่บอกก็คือสอนให้กับคนที่ไปร่วมงาน
ได้รู้จักบาปบุญคุณโทษนั่นเองนะครับ
ก็หลังจากที่ทำหุ่นขึ้นมา
บอกเลยว่ามีคนมาทำบุญเยอะมากขึ้นนะคะ อ่า
ก็เป็นเรื่องราวดีนะคะที่เกิดขึ้นในภาคใต้
ในช่วงประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบนั่นเอง

แล้วก็ยังคงอนุรักษ์ประเพณีดีของทางภาคใต้แบบนี้ไว้
สืบทอดต่อไปให้เยาวชนรุ่นหลังได้รู้ได้เห็นถึงวัฒนธรรมด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่
ช่วงหน้าใครที่รออยู่บอกเลยว่าพลาดไม่ได้

เรื่องราวของของกินรออยู่นะครับคุณผู้ชมครับ